ไปที่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ

เป็นหญิงสาวใจดีที่ช่วย

ที่บอกว่าลิงตัวนี้เสียชีวิต

ช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตครับ ใช่นะครับ คือแม่ลิงจะตายใช่ไหม
หลังชาวบ้านในพื้นที่บ้านแดนอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ใช้มีดโกนช่วยเหลือผ่าท้องแม่ลิงสมท้องแก่ครับ
เพื่อช่วยชีวิตลูกลิงหลังแม่ของมันถูกรถชนตาย
ลิงน้อยตัวนี้รอดปลอดภัยทำให้เป็นการ
เป็นเสียงชื่นชมจากวงการโซเชียลแล้วครับผมว่า
ยอดเยี่ยมนะครับภาพที่เห็นโอ้โหน่ารักมากนะครับ
นี่คือหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นนะครับหนึ่งชีวิตสูญเสีย
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดเขาหน่อ
พบว่าเป็นภูเขาหินปูนสูงตรงานสวยงาม
มีลิงสมัยอาศัยอยู่บนภูเขาหลายพันตัวครับ
และบริเวณด้านล่างภูเขามีถนนตัดผ่านชุมชน หมู่บ้านวัดนะครับ ซึ่งมีลิงแสมลงมารอรับอาหาร แล้วก็มีลิงมารับอาหารจากนัก
องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ นอกจากนี้ยังได้พบกับคุณปัทมาเกตเกื้อวิริยานนท์นะครับ อาชีพขายขนมให้ลิง
ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่าท้องแม่ลิงช่วยลูกลิงในคลิปนะครับ
แล้วดูลูกลิงที่เธอช่วยมาได้สิคุณ
เขาเหมือนรักเหมือนแม่ว่างั้นเถอะนะครับ
เพราะว่าโดยคุณปัธมาก็หยอกล้อแล้วก็เลี้ยงลูกลิงนะครับ
เหมือนกับความทุกอย่างเอ็นดูเหมือนลูกลิงเหมือนลูกมนุษย์อะครับ
เหมือนว่าเป็นเจ้าบุญคือบอกว่าตั้งชื่อว่าเจ้าบุญรอดนะครับ
ซึ่งคิดว่าคุณปัธมาเป็นแม่ของมันไปแล้วนะครับ
โดยมันมักจะเกาะอยู่ ที่อกโดย จะไม่ยอมไปไหนเป็นนมจืด

ครับแม้ว่าคุณปัธมาจะเอาเจ้าบุญรอดออกจากอกเพื่อทำธุระส่วนตัว
มันก็จะร้องด้วยความตกใจทุกครั้งไป
จนคนผ่านไปมานะครับสงสัยนะครับ
และคุณปัตมาก็ต้องเอาเจ้าบุญรอดนี้กระเตงติดตัวไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณปัตมาเล่าว่าเมื่อวันที่ช่วงสามวันที่ผ่านมา
ขายขนมลิงตามปกติครับและเห็นลิงกำลังวิ่งไล่กัดกัน
โดยมีลิงตัวหนึ่งครับวิ่งหนีเลยถนนเข้าไปครับ
และก็โดนรถชนตาย ด้วยความสงสารจึงเดินไปดู
พบว่าลิงตัวนี้ท้องแก่มากๆและคลำดูครับที่ท้องทราบว่ามีลูกน้อยอย่างแน่นอน
จึงตัดสินใจช่วยเหลือด้วยการผ่าท้องทันที ครับ
แม้ตัวเองจะไม่เคยทำมาก่อนครับ อย่างไรก็ตามนะครับ
ลิงตัวนี้ปลอดภัยคุณปัธมาและชาวบ้านต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก

พอดีวันที่สามค่ะ รถขับออกขับเข้ามาจากข้างข้างข้างถนนใหญ่แล้วขับเข้ามาในในวัด
พอดีหันไปเจอก็ลิงเขากัดกันแล้วแบบเขาวิ่งออกถนนนะคะ

ก็ช่วงนี้เขาจะตั้งท้องกันทุกตัวค่ะเป็นแบบช่วงฤดูเขา
เขาจะออกลูกกันช่วงนี้ค่ะ
ก็เอามือเอามือคำคำท้องก็กระดึบกระดึบ
ช่วงนี้ก็ลิงตั้งท้องกันเยอะนะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าบุญรอดมีสุขภาพแข็งแรง

ส่วนการที่จะเลี้ยงต่อไปอย่างไรก็คงต้องเลี้ยงแบบให้อยู่กับคนและธรรมชาติให้มากที่สุด
เพื่อให้ลิงปรับตัวอยู่กับลิงฝูงใหญ่ในป่าได้
และเมื่อมันโตขึ้นมันก็จะกลับเข้าหาฝูงตามธรรมชาติเองครับ